ค้นหาแล้วก็กู้ภัยรวมถึงส่งกลับ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงนะคะ
ตอนนี้มีรายงานล่าสุดมาถึงเรื่องการทำงานของสื่อ

สื่อมวลชนไม่ว่าจะสำนักไหนจะไทยหรือเทศ

ให้เข้าเด็ดขาดเลยนะ
อยู่ได้แค่เฉพาะโซนที่เป็นเต็นต์

ซึ่งฟังไปเนี่ยคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีได้ไหม
เขาพยายามเคลียร์พื้นที่หน้าถ้ำ การทำงานได้สะดวกขึ้น เพื่อรอรับ ใช่

ก็คาดหวังแล้วค่ะว่าวันนี้จะได้เจอข่าวดีสักที
ก็เหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมและเราก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ
พอพูดถึงเรื่องของการทำงานของสื่อนะคะ
นายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลมีการชี้แนะบทบาทการรายงานของสื่อสารมวลชน

หลายสำนักตอนนี้เกาะติดอยู่ที่นั่นและแต่ละสำนักก็ส่งไปหลายทีมนะคะ
บอกว่าการทำงานของสื่อสารมวลชนจะต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ฟังเสียงของนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลชี้แนะเรื่องนี้ค่ะ
คราวนี้โทรทัศน์ทุกช่องก็ให้ความสำคัญกับข่าวนี้
เพราะว่าเราถือว่าการนำเสนอข่าวเนี่ย
เป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางหนึ่งด้วย
ที่จะให้ทุกฝ่ายเข้ามาให้ความสำคัญ

ข่าวนี้ก็ไม่ค่อยได้รับความสำคัญเท่าไหร่
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยได้รับความสำคัญมากจากทุกจุด
สิ่งหนึ่งที่เราพูดกันในแวดวงคนทำโทรทัศน์ก็คือว่า
ในการทำหน้าที่แข่งขันกันให้ได้ข่าวเสนอข่าวนั้นเนี่ย
การทำหน้าที่ของเราจะต้องไม่เป็นอุปสรรค
ต่อการทำหน้าที่ของฝ่ายอื่นอันนี้สำคัญมาก
ดูเหมือนผู้บริหารทุกช่องก็จะย้ำ
ว่าการแข่งขันการเอาชนะให้ได้ภาพให้ได้ข่าว
อย่าไปเป็นอุปสรรคอย่าไปเป็นปัญหากับฝ่ายอื่น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าถึงช่วงเวลาที่ต้องเจอผู้ประสบภัย
จะต้องเคารพให้เกียรติและไม่เป็นปัญหา
การได้ข่าวซึ่งชนะแต่ว่าเป็นปัญหากับการปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายอื่น

ฉะนั้นผมคิดว่า เราก็พยายามยกระดับมาตรฐาน
ของการทำงานที่เคารพให้เกียรติคนอื่น
ฉะนั้นคราวนี้จะไม่มีเสียงบ่นจากฝ่ายต่างเลยว่า
แม้ทำงานยุ่งยากมากรถนักข่าวมีอภิษฎ

แต่ละช่องจะจะพูดจากันว่าเราจะไม่อยากให้สังคมเห็นว่า
การทำงานของสื่อเป็นปัญหาต่อการทำงานของฝ่ายอื่น
เราไม่รู้จะไปทำยังไงกับสื่อที่ ไม่ใช่สื่อหลักนะ
ก็ทำให้คนสับสนเดี๋ยวเจอแล้วมั่งเดี๋ยวอะไรแต่ละมั่ง
ฉะนั้นตอนนี้ผมเข้าใจว่าผู้บริโภคเองก็เรียนรู้แล้วว่า
ควรจะตามจากสื่อไหนควรจะตามจากสื่อไหน
แม้กระทั่งกู้ภัยเนี่ยพอถึงจุดหนึ่ง เขาก็พยายามจะแข่งขันกันนะ
เพื่อจะให้ใครถึงตัวก่อนได้ตัวก่อนเหมือนกับเวลาเกิดอุบัติเหตุรถชนกันเนี่ย
แต่ว่าคราวนี้ผมเข้าใจว่าใครไปทำอย่างนั้นก็เสียมากกว่าได้
ฉะนั้นการทำหน้าที่ของแต่ละฝ่ายต้องเคารพซึ่งกันและกัน
อย่าให้การทำหน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นปัญหาต่อภาพรวมของการทำงาน
คิดว่าคนดูตอนนี้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกเดียวกันคือ
หนึ่งอยากรู้ว่าเจอหรือยัง
สองถ้ายังไม่เจอไปถึงไหนแล้ว
ฉะนั้นสื่อก็พยายามตอบสนองเรื่องนี้อยู่
ผมผมคิดว่าคนมีความรู้สึกเดียวกันหมดคืออยากรู้จริง
โทรถามกันเป็นระยะระยะถ้าดูทีวีไม่ได้นะ
คนที่ดูทีวีได้เขาก็เฝ้าดู
ฉะนั้น การดูโดยการส่งกำลังใจช่วย
ผมคิดว่าเราไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เราเชื่อว่าพลังจิตพลังใจเนี่ยของทุกคนเนี่ย
มันจะมีอานุภาพ มันจะมีพลัง
มันจะเป็นความรักความสามัคคีของคนในชาติ
ที่ทุกคนคิดเหมือนกันหมด ว่า ส่งกำลังใจไปช่วย

มันมีไม่กี่เรื่องหรอกในประเทศนี้ที่ทุกคนคิดเหมือนกันหมด
มันมีไม่กี่เรื่องนักหรอกที่ไม่มีใครคิดต่างเลย
เรื่องนี้แหละคิดเหมือนกันหมดและไม่มีใครคิดต่างเลย
คลี่ขจายนะฮะก็ย้ำเรื่องของการทำหน้าที่สื่อมวลชนในพื้นที่
ใช่ค่ะซึ่งทุกคนตอนนี้เชื่อว่าเคารพกฎระเบียบ
ซึ่งมีการจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดบริเวณหน้าถ้ำเพื่อความคล่องตัว
แต่ว่าอย่างไรก็ตามสื่อมวลชนทุกคนที่ทำงานในพื้นที่ก็มุ่งหวัง
ที่จะนำเสนอข่าวสารที่เป็นข้อเท็จจริงเท่านั้น
เพื่อไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนก
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีนะ
เพราะว่าเราพร้อมที่จะรายงานสดความคืบหน้าตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ